เรื่องของตามหาคนหายตายิน
ตายินหาของป่า
เข้าไปในอุทยานแห่งชาติภูผายนที่มุกดาหาร
จำได้ไหมฮะข่าวนี้ที่ลุงพลไปออกตามหาด้วย

แล้วก็ใครนะแม่น้องชมพู่ก็เอาน้ำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
มันมีประเด็นต่อนะวันนี้เพราะว่าอะไร
เมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวนี้มาต่อเนื่อง
วันที่สามยังหาไม่เจอเลย
เขามีการแบ่งทีมค้นหาเป็นห้าทีม
ลุงพลเป็นหนึ่งในนั้นที่ไปค้นหาถูกไหมคะ

แต่ประเด็นดราม่าวันนี้การค้นหาวันนี้

เพราะ ญาติของคุณตายินผู้สูญหายเนี่ย บอกว่าลุงพลเนี่ยมาสร้างภาพ เออ ใช่แล้วก็บอกเลยว่าลุงพลน่ะอย่ามายุ่งมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัว นี่คือการ ครับ
ตามหาคนหายไม่ใช่การมาไลฟ์สดเอาคอนเทนต์ แต่เอาเราดูภารกิจของการตามค้นหาหน่อยวันนี้โอ้โหเห็นส่งทีมมอเตอร์ครอสเข้าไปในพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าก็ยังคงตามหาตายินนายมณียินวิเศษศรีอายุแปดสิบปี
ชาวบ้านอำเภอเขาวงที่กาลสินเนี่ยนะคะคือภารกิจเนี่ยก็เริ่มต้นสำหรับวันนี้นะ
เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาประมาณเก้าโมงซึ่งตอนนี้ก็ยังหาตัวคุณตายินไม่เจอ
ตายินเข้าไปในอุทยานแห่งชาติภูผายนตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ไปหาของป่าที่ภูเป๊ะนะคะตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงที่มุกดาหาร
คุณนับดูสิยี่สิบเจ็ดเอ่อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามเนี่ยแปด

ยังไม่ออกมาเลยค่ะเจอแต่รถมอเตอร์ไซค์ของตายิน
แล้วก็ทิ้งสัมภาระไว้ที่ตะก้าหน้ารถอยู่ในสวนยางนี่แหละค่ะ ครับ
แล้วชุดค้นหาทีมแรกเนี่ยนะสี่สิบคนมากับกลุ่มมอเตอร์ไซค์วิบาก
มอเตอร์คลอสแบบนี้คุณขับขึ้นเขาค่ะ
หาตามจุดต้องสงสัยต่างที่เจ้าหน้าที่รวมถึงญาติพี่น้อง

ใช่ไหมมันไม่เรียบก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์คลอสแบบนี้
แล้วก็ไปที่ลำห้วย
ความยาวยี่สิบกว่ากิโลคือเป็นไปได้นะ
ว่าตายินอาจจะเดินตามลำห้วย
แล้ววันนี้นอกจากมีมอเตอร์คลอสแล้ว
มีคนเดินเท้าแล้วเขาจะเอา
เฮลิคอปเตอร์ค่ะคุณของกองกำลังสุรสักมนตรี
มาค้นหานี่เป็นการค้นหาทางอากาศด้วย
ครับเมื่อวานการค้นหาเขาบอกว่าเจอเบาะแสนะ
ก็ต้องเอามาคาดเดาว่าเป็นเบาะแสของคุณตายินหรือเปล่า

แต่หยิบมาดูมันเหมือนรองเท้าผู้หญิง
แล้วก็เจอเหมือนรอยเท้าที่เข้าไปในป่าเนี่ยนะครับ
ทีนี้ตัวหลานชายของคุณตายินเองก็คือนายพานุวัฒน์
หลานชายบอกว่ายังมีความหวังนะที่จะเจอคุณปู่
ไม่ว่าจะเจอแบบไหนก็ตามแต่ก็จะยอมรับให้ได้
แต่ขอให้เจอเถอะนี่หลานชายของตายินบอกนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ถอดใจนะต้องเดินหน้าในการค้นหาต่อไป
ใช่ค่ะทีนี้ภารกิจวันนี้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เขาก็ค้นหากันเต็มที่แต่ว่าทีมค้นหาเนี่ย
จากเดิมที่เคยมีทีมลุงพลพร้อมด้วยยูทูบเบอร์ยี่สิบสามช่องใช่ไหม
ณวันนี้จะไม่มีแล้วนะคะ
ถามว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเป็นดราม่าค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ากองอำนวยการของทีมกู้ภัยที่อยู่ด้านล่างเนี่ย
เมื่อวานนี้เขามีการวิทยุไปบอกหลาน
บอกว่าขอหยุดภารกิจการค้นหาก่อนนะ
ทำไมถึงหยุดภารกิจการค้นหาล่ะ
ก็เนี่ยลุงพลเนี่ยมีการไลฟ์เหมือนกับต่อว่า
เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการทำภารกิจว่าเป็นการสร้างภาพ
นี่เจ้าหน้าที่ทำงานกันแบบไม่มีระบบเลย
มันเสียหายแล้วมันเสียกำลังใจกับทีมค้นหา

คือเป็นเรื่องเป็นราวสิฮะใช่ค่ะเพราะว่าถ้าลุงพลมาไลฟ์สด
หาว่าเจ้าหน้าที่ทำงานสร้างภาพไม่ค้นหาจริงจังมันเลยไม่เจอเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็หมดกำลังใจสินะครับ
และทีนี้ญาติของตายินก็คือหลานชายเนี่ย
คือนายพานุวัฒน์ก็โมโหกลับ
โมโหกลับบอกโอ้โหถ้าลุงพลมาพูดแบบนี้มันไม่ได้นะ

ประโยคที่หลานชายเขาวิทยุกลับไป
แล้วบอกอะไรถึงทีมค้นหาของลุงพล

ผมบอกว่าให้ลุงพลกลับบ้านไปเลยครับ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมาสร้างกระแส
หรือว่าหาคอนเทนต์ครับ มันเป็นเรื่องเป็น
เรื่องตายของครอบครัวผมครับ แจ้งกอง อำนวยการให้ ศูนย์ นะ
กองอำนวยการบอกลุงพลว่าให้ลุง

เรื่องที่เขาจะมาหาคอนเทนต์หรือว่าจะมาถ่ายคลิปอะไร และเขาระมัดระวังคำพูดไว้ด้วยนะครับ พี่ๆกู้ภัยอย่าเพิ่ง ทิ้งผมไปไหน พี่ๆมาหลายวัน เป็นประโยชน์กับการค้นหาของผมมาก พี่ๆไม่ต้องไปสนใจคำพูดของบุคคลภายนอกนะครับ
พานุวัฒน์ก็ให้กำลังใจพี่กู้ภัยนะ

แต่คนที่สร้างภาพสร้างกระแสคือลุงพลมากกว่า
ใช่ค่ะนี่วอลมาบอกแบบนี้ชัดไหมเปลี่ยน

ดังนั้นคุณผู้ชมประเด็นดราม่านี้ดูกันหน่อยละกัน
เพราะว่าประเด็นดราม่าระหว่างกู้ภัยกับลุงพลเนี่ย
มัน สืบเนื่องเมื่อวานคุณสืบสกุลเล่าไปใช่ไหม นี่ถึงลำธารแล้ว
ว่าแม่น้องชมพู่เอาน้ำเปล่าห้าสิบแพ็คมามอบให้กับกู้ภัย
แล้วตอนที่เอามามอบเนี่ยก็พูดคุยก็หยอกล้อกัน
ก็เอาจริงคนรู้จักกันนะคะ

หมายถึงกู้ภัยกับคุณแม่น้องชมพู่รู้จักกันเขาคุยกัน
ใช่แล้วประเด็นนี้เขาเลยบอกว่า

ก็ไม่พอใจไงดูแบบว่ามาแบบสนิทกัน

ก็กลายเป็นเหรอเหรอ ใช่ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่มันตามมาเนี่ยก็คือลุงพลออกมาไลฟ์ผ่านทางยูทูป
ตำหนิการทำงานของชุดกู้ภัยไง
ว่าที่มาค้นหามันเป็นการสร้างภาพหรือเปล่า

แล้วดูสิทำงานแบบไม่เป็นระบบ
เวลาที่ยูทูบเบอร์เข้าป่าไปค้นหา
ก็เนี่ยคือเขาบอกว่าเวลาที่ยูทูบเบอร์จะเข้าป่าไปค้นหา
ทำไมถึงจำเป็นต้องไปรายงานให้กู้ภัยทราบ

ที่ลุงพลบอกว่าทำงานกันแบบไม่เป็นระบบ
ทางฝั่งหลานของตายินเนี่ยเขาก็ชี้แจงนะ
เขาบอกว่าตอนที่มีการประชุมมีการวางแผนกัน
ลุงพลไม่อยู่นี่ยูทูบเบอร์ไม่อยู่นี่กลับออกไปก่อน
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าพวกเรามีการประชุมกัน
มีการ วางแผน วางกำลัง กันว่า จะไปเส้นไหนไอ้ที่ ทำไมที่ขึ้น เงินใช่ไหม
แล้วอยู่ดีลุงไม่ได้เข้าประชุมมาพูดแบบนี้ได้ยังไง
หัวหน้าชุดกู้ภัยก็บอกแบบนี้บอกว่า
ที่เห็นคุยกับแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ก็คุยกันตามปกติเพราะเป็นคนรู้จักกัน
เหตุการณ์นี้ก็แปลกใจกับท่าทีของลุงพลเหมือนกัน
ว่าทำไมลุงพลถึงคิดแบบนี้
แล้วก็กู้ภัยก็บอกว่ายังคงเดินหน้านะ
ทำงานต่อในการค้นหาตายินนี่คือภารกิจสำคัญ
ถูกต้อง เรื่องอื่นเนี่ยอย่าเพิ่งเอามาเกี่ยวอย่าเพิ่งเอามาปนเลย
ดราม่าใครอะไรก็ตามหรือว่าใครจะมาดราม่ากันก็ตาม
แต่ภารกิจสำคัญคือการค้นหาผู้ที่ศูนย์หาย
ใช่ค่ะก็ขอให้การค้นหาตายิน
ขอให้เจอตัวตายินโดยเร็วนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันนี้แปดวันแล้วนะคะ